มาดูอีกหนึ่งข่าวที่หวาดเสียวไม่แพ้กันนะคะ
ก็คือหนุ่มพม่าเป็นคนงานในโรงงานรีดน้ำอ้อย
เขามีหน้าที่ทำความสะอาดเครื่องรีดน้ำอ้อย

ถูกต้องเวลาเขาที่ทำความสะอาดเขาลืมดึงปลั๊กออกไงคะ
ทีนี้เครื่องกลับมาทำงานกระทันหันในขณะที่เขาทำความสะอาดอยู่
ทำให้มือติดอยู่ในเครื่องรีดอ้อยแบบนี้

เจ้าหน้าที่กู้ชีพหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
เข้าไปตรวจสอบและให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านายวันนาสัญชาติกัมพูชา

เนื่องจากถูกดูดเข้าไปติดกับเครื่องรีดน้ำอ้อย

นางสุนีสิ้นเคราะห์เป็นนายจ้าง
คอยประคองคนเจ็บที่ร้องด้วยความเจ็บปวด

ที่บ้านในตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีค่ะ
สอบถามนางสุนีทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุตัวเองอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดที่หน้าบ้าน
รีบวิ่งมาดูพบว่ามือขวาของนายวันนาลูกจ้าง
ถูกเครื่องรีดน้ำอ้อยหนีบเข้าไป
พร้อมกับแปรงที่ใช้ล้างค่ะ ครับ เขาเขาอย่างนี้เขาเอาแปรงเข้าไปล้างคือเครื่องมันหมุนใช่ไหม เหมือนเครื่องพิมพ์อะแล้วนี้ว่าเขาอะมันตามเข้าไปด้วย เออมันมันเลยถูกบด เออเขา เอาแปรงใช่ใช่ เออเนี่ย ครับอืม คือเอาแปรงเข้าไปล้าง ระหว่างเครื่องยังทำงานอยู่ อืม ปกติเขาเคยทำอย่างนี้มาตลอ
หลังจากปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีอย่างเร่งด่วนต่อไปนะคะ
ขณะที่นายจ้างเองบอกว่าหลังจากนี้

มากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนขึ้นอีกค่ะ